ทางพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะก็มีการแถลงความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมนิดา
ที่สพเมืองนนทบุรีก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
วันนี้ได้มีการเรียกตัวเพื่อนคุณแตงโมทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือมาสอบปากคำเพิ่มเติม
พร้อมกับให้นำส่งเสื้อผ้าชุดที่ใส่ในวันเกิดเหตุนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการเรียกพยานนะคะเรียกพนักงานพิสูจน์หลักฐานมา
เพื่อที่จะมาตรวจดูว่ามีการเก็บพยานหลักฐานครบหรือเปล่า
รวมทั้งขอคำให้การจากแพทย์ที่ชนะสูตรศพด้วย
ขณะที่ประเด็นอย่างที่เราบอกไปมีการพูดกันในโลกโซเชียลนะคะ
ก็อยู่ในช่วงของวันเกิดเหตุโดยลักษณะเป็นรอยถลอกแล้วก็รอยช้ำ
ซึ่งทางแพทย์เองเขาชี้แจงว่าบาดแผลฟกช้ำเกิดจากการกระแทกของแข็ง
แต่คืออะไรยังไม่ทราบต้องรอผลตรวจที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องของแผ่นอนามัยค่ะหรือว่า
ผ้าอนามัยที่คุณตังโมใส่ขณะเสียชีวิต
ก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งนึงว่ารายละเอียดเป็นยังไง
คาดว่าใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วัน
นอกจากนี้นะคะทางตำรวจก็ยังได้มีการเรียกภาพจากกล้องวงจรปิด
ตลอดเส้นทางที่เรือแล่นผ่านนะคะเอามาประกอบในสำนวนการสอบสวน

ผลนิติเวชเบื้องต้นของคุณแตงโมเนี่ยค่ะ
ก็เกิดจากการขาดอากาศตกน้ำแล้วก็สำลักน้ำจนเสียชีวิต
ปอดพบน้ำแล้วก็โครนในหลอดลมแล้วก็โพรงหลอดลม
ขณะที่กระเพาะเนี่ยค่ะพบเศษโครนจากการหายใจเข้าไป
ส่วนร่องรอยบาดแผลต่างมีแผลในช่วงล่างลงไป
ก็เกิดจากของมีคมซึ่งต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ
แล้วก็สาเหตุที่ตกนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาตรวจสอบค่ะว่า
ตกเองหรือใครทำให้ตก
โดยคำให้การของคนบนเรือเนี่ยตำรวจก็ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ

เพราะเพื่อนบอกว่าคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
คุณหมอก็บอกว่าพบหูรูดกระเพาะคลายออก

ทำให้ไม่สามารถตรวจปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะได้
โดยอยู่ระหว่างที่บอกนะคะตรวจผ้านามัย

เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่พบผ้านามัยแผ่นเล็ก
แต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าประจำเดือนหรือเปล่า
นะเอาล่ะก็มีการพูดถึงกัน
อันนี้คือในมุมที่วันนี้เราเห็นหลายคนเริ่มออกมาออกออกรายการ
มีการพูดคุยพี่หนุ่มเขาก็เอาสัมภาษณ์ทั้งเพื่อนนักวิชากงวิชาการ